ครับ คุณภูริ
ครับ นี่คือภาพ

ครับ ก็จะเห็นว่า

ที่จะตั้งแนว

ครับ ครับคุณ

ก็ถือว่า ก็ยังมีอะไรประปรายอยู่บ้างนะฮะสำหรับเสียงต่างๆที่ออกมาในพื้นที่ชุมนุมแต่ก็ไม่เหมือนกับวันสองวันที่ผ่านมา